และนอกจากพระเอกหนุ่มอักษรย่อจอจานแล้ว
ก็ยังมีนางเอกสาวอักษรย่อบ่อใบไม้อีกหนึ่งคนที่ถูกแฉ
ใช่แล้วค่ะต้องย้อนไปก่อนหน้านี้นะคะ
มีเพจดังแคปเอาไลน์บทสนทนาระหว่างนักข่าวคนนึงค่ะ
และนางเอกสาวอักษรย่อบ่อใบไม้ออกมาแชร์ว่อนโลกโซเชียลเลย
เป็นการแฉพฤติกรรมในทางลบของนางเอกสาวอักษรย่อบ่อใบไม้นะคะ
ทำให้นักสืบบนโลกโซเชียลต้องออกมาทำงานกันอย่างหนักเลย

และตอนนี้ดูเหมือนว่าจะได้ข้อสรุปแล้วด้วยค่ะ
มีเผือกร้อนให้ชาวเน็ตตามสืบกันอีกแล้วค่ะ
หลังจากที่เพจดังเจ้าหนึ่งในเฟซบุ๊ก
โพสต์บทสนทนาทางไลน์ที่จากข้อความโต้ตอบคาดเดาว่า
สนทนาฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นนักข่าว
โดยในบทสนทนามีการพูดถึงนางเอกสาวคนนึง
ที่แสดงกิริยาและคำพูดไม่น่ารัก

ซึ่งทันทีที่แคปไลน์ดังกล่าวถูกเผยแพร่
ก็มีบรรดานักสืบไซเบอร์เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมาย
จนกระทั่งนำไปตั้งเป็นกระทู้ในเว็บบอร์ดชื่อดังอย่างพันทิพย์
โดยบรรดาคอมเมนต์ต่างระบุว่า
นางเอกสาวที่พูดถึงก็คือเบลล่ารานี

และมีผลงานละครออนแอร์ติดต่อกันสองเรื่อง
อย่างไรก็ตามมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย
แง่มุมก็มีการตั้งข้อสังเกต
ว่าลายดังกล่าวไม่น่าจะใช่ของจริง
หรือมีการปลอมขึ้นมาเพื่อดิสเครดิตนางเอกสาวนั่นเองค่ะ